ก็ได้เห็นนะคะจริงๆจากแฟนคลับนี่แหละค่ะก็ส่งมาให้เราดูแล้วเราก็ เคยเห็นครั้งเคยเห็นคลิปนี้แล้วเมื่อสามปีที่แล้วแต่เขาไม่ได้ใช้ชื่อ
นะคะแล้วก็คราวเนี้ยเขาบอกว่าเป็น
สุภาพมากเป็นคำพูดที่แย่มาก
แล้วก็มีตัดต่อรูปของเราด้วย

อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอเข้าไปในคลิปก็จะเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
ที่ไม่ใช่เราเลย แล้วก็
ก็จะเป็นอะไรที่มันลามกมากอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็เราพูดตรงว่าเราเห็นแล้วเรารู้สึกว่า
เราทนไม่ได้ครั้งนี้นะคะเราก็
ครั้งแรกเราเคยปรึกษาคุณกรคุณกรบอก ใครใครดูแล้ว
มันก็ไม่ใช่ไม่ต้องไปแจ้งความอะไรหรอกแต่ว่า
พอครั้งนี้เขาใช้ชื่อเราเต็มเลยแล้วก็หัวคลิปเป็นรูป
ของเราด้วยแล้วเราเห็นปุ๊บเราก็บอกเลยว่า
เรานอนไม่หลับเรารู้สึกว่ามันเป็นการ
ล่วงละเมิดชื่อเสียงของเรา
แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่
น่าเกลียดมากอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็
อยากที่จะปกป้องอย่างแรกเลยชื่อเสียงของเรา
แล้วก็คนที่ทำริต้ารู้สึกว่ามัน
มันมันใจร้ายมาก
ที่ทำอย่างนี้กับเราค่ะ
จริงแล้วอย่างเบื้องต้นเองได้ได้เขาเรียกว่าอะไรได้ติดต่อ
หรือว่าติดต่อคนที่ทำ มัน
มันมีคลิปนี้ค่ะเยอะไปหมดเลยค่ะ

เราเห็นปุ๊บเราก็แจ้งคุณกรเลย

แล้วก็คุณกรก็คุยกับทนายอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จริงตอนแรกก็คืออย่างที่บอกก็คือ
เห็นมาสามปีที่แล้วตอนแรกคุณลิต้ามาปรึกษาผมก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก
เพราะว่าตอนนั้นเขาใช้แค่ คลิปหลุดหน้าเหมือนนางเอกไม่ได้ใช้ชื่อเราอะไรอย่างนี้
แต่พอตอนหลังที่แฟนคลับส่งมาอะไรอย่างนี้เขาก็แบบไม่สบายใจเลย
คือหลักด้วยหนึ่งคือเรื่องกลัวคนเข้าใจผิดว่าเป็นเขานะครับ
แล้วก็อันที่สองก็คือแบบเขาก็เป็นห่วงว่าตอนนี้คุณริต้าก็อย่างที่ทราบคือกำลังจะมีจะมีลูก
ไม่อยากให้แบบว่าในอนาคตคือถ้าไม่ออกมาแก้ตรงนี้ให้ถูกต้องเดี๋ยวว่าคนจะเข้าใจผิดอะไรอย่างนี้ครับ
คือส่วนหนึ่งเราเนี่ยนะคะหนึ่งเลยมันคือคนที่รู้จักคนที่ดูจะรู้เลยว่าไม่ใช่ลิต้า
ถึงเขาจะจงใจเอาภาพตอนเป็นวีดีโอที่ผมปิดหน้าบ้างก้มหน้าบ้างแต่มันไม่ใช่ลิต้า
เรารู้สึกเลยว่าทำไมเขาถึงคนทำนะคะแบบเฮ้ยทำไมใจร้ายขนาดนี้
แล้วเราเห็นปุ๊บเราก็มีเบบีอยู่ด้วยเราไม่ได้นึกถึงเราคนเดียวแล้ว
ชีวิตนี้มันไม่ใช่ของเราคนเดียวแล้วมันพูดถึงลูกเราด้วย
ถ้าเกิดลูกหรือเพื่อนลูกหรือใครมาดูแล้วเขาไม่เคยเห็นเราหรือตอนนั้นเราแก่ไปแล้วอะไรอย่างนี้
เราก็ไม่รู้สิมันคิดเยอะแยะมากมายเราอยากจะมาปกป้องชื่อเสียงของเรา
สิ่งที่มันไม่ถูกต้องคนที่เข้ามาละเมิดคนที่ใช้ชื่อของเราในการจัวหัว
วันนี้เราอยากมาแจ้งความจริงเราก็มาปรึกษาคุณตำรวจเรียบร้อยแล้ว
คุณตำรวจบอกว่าเป็นคดีอาญาซึ่งเขาก็จะดำเนินการถึงที่สุดนะคะ
ถึงที่สุดเลยเพราะคดีนี้เป็นคดีอาญาแล้วก็บอกไม่ต้องห่วง
คุณตำรวจจะช่วยเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากที่จะให้สิ่งพวกเนี้ยออกไปให้หมดมัน
มันมันแย่มากในความรู้สึกผู้หญิงคนนึงที่กำลังจะมีน้องด้วย
เจอเรื่องแบบนี้เอารูปเราไปตัดต่อแบบนี้ก็
ไม่มีใครรับได้อยู่แล้วมันเป็นอะไรที่น่าเกลียดมาก
ค่ะก็มีทั้งเว็บพนันมีอะไรหลายอย่างมากมายที่ก่อให้เกิด engagement ให้คนเข้าไปอะไรเงี้ยคือจั่วหัวให้คนเข้าไปดูอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ ประมาณเนี้ยค่ะ ค่ะ วันนี้ ทนายมีหลักฐานอะไรมาใช่ไหม คือในแง่ของทางกฎหมายนะครับ วันนี้ ขออนุญาตนะครับ
เราได้เตรียมหลักฐานเพราะว่าปรากฏอยู่ในเว็บไซต์มากกว่า สามสิบ เว็บไซต์นะครับ
แล้วก็ประเด็นสำคัญคือ วันนี้มันมีการเอารูปคุณลิต้ามาใช้ชัดเจนนะครับ
ใส่ชื่อใส่นามสกุลชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่เราต้องการก็คือการปกป้อง ตัวคุณริต้าก่อนนะครับ
และสิ่งที่ทางเว็บไซต์ต่างๆได้ทำแม้แต่ผู้โพสต์ผู้แชร์ก็ตามทีเนี่ยนะครับ
ก็จะมีความผิดตามพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับ ตามมาตรา สิบสี่ นะครับ
การนำเข้าสื่อลามกสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งอันนี้ ทางเราก็ได้หารือกับทาง
ตำรวจไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับซึ่งท่านก็กรุณาว่าจะดำเนินการเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับ
คุณริต้ายืนยันว่าจะไม่ยอมความเด็ดขาดแล้วก็ฝากไปถึงคนที่กำลังทำ
หรือคนที่กำลังคิดจะทำคดีนี้ คุณกำลังทำผิดกฎหมายและเป็นกฎหมายที่มีบทลงโทษร้ายแรงนะครับ
รวมถึงว่าอยากให้คำนึงถึงตัวบุคคลต่างที่คุณกระทำว่าถ้าเขาเหล่านั้นเป็นแม่ของคุณ
เป็นลูกสาวของคุณ คุณจะรู้สึกอย่างไรนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญวันนี้นอกจากเรามารักษาสิทธิ์ของเราแล้ว เราก็ไม่ต้องการให้เกิดเคสแบบนี้ขึ้นกับบุคคลใดๆอีกนะครับ
ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับ แล้วก็เคสนี้ก็เรายืนยันครับว่าเราจะทำให้ถึงที่สุด
เอาตัวคนผิดมาลงโทษให้ได้นะครับก็ฝากทางพี่พี่สื่อมวลชนทุกคนนะครับ
ช่วยติดตามแล้วก็ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้เรื่องเหล่านี้มันหมดไปจากสังคมไทย
คุณทนายคะฟ้องคดีอะไรบ้างข้อหาอะไรบ้างมีเรียกร้องค่าเสียหายด้วยไหม เดี๋ยววันนี้เราเรากำลังจะเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีกับทาง ท่านตำรวจนะครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีแจ้งนะครับ เบื้องต้นคือคนแชร์นี่มีความผิดด้วยไหมคะ
คือในเบื้องต้นวันนี้นะครับโดยหลักการแล้วทั้งผู้โพสต์และผู้แชร์มีความผิดนะครับ
แต่ว่าเรากำลังเอาตัวต้นต่อของมันก่อนก็คือตัวเว็บไซต์ต่าง
ซึ่งเว็บไซต์พวกนี้มันเป็นเว็บไซต์ที่เอารูปเหล่านี้มาดึงคนเข้าไปนะครับ
โดยเฉพาะเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับการพนันอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเครือข่ายเหล่านี้มันเป็นเครือข่ายที่
ที่ไม่ได้มีต้นทุนอะไรแล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนกับบุคคลอื่น
และโดยเฉพาะเขาจะเพ่งเล็งไปยังบุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างกรณีคุณลิต้า
อย่างเบื้องต้นเองพี่ลิต้าคือ
ความคาดหวังก็คืออยากให้เอาคลิปเอาชื่อเอารูปออก
ลบ ให้หมดเลยใช่ไหม ใช่ค่ะ ค่ะ เรื่องค่าเสียหายล่ะคะ เรามองไว้ยังไงบ้าง นี่ต้อง แล้วแต่ ทาย อันอัน อันนี้ อันนี้เดี๋ยวเราคงได้หารือ
กับทางตำรวจอีกทีนะครับว่าจะยังไงได้บ้างนะครับ
อยากให้พี่ริต้าฝากถึง คนที่ทำ ก็อย่างที่ริต้าแบบ
ลิต้าก็ต้องขอบคุณพี่ทุกคนนะคะที่ที่มาช่วยเป็นกระบอกเสียงนะคะ
อย่างแรกเลยริต้ารู้สึกว่า
ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์นี้กับใครทั้งนั้น
การเอาภาพเราไปตัดต่อแล้วก็ใช้ชื่อของเราทั้งที่มันไม่ใช่เราเลย
มันมันเสื่อมเสียมันเสียชื่อเสียงมันมันรู้สึก น่ารังเกียจมากกับสิ่งที่ทำนะคะ
ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครทั้งนั้นก็ ขอให้มันไม่มีอีก
แล้วก็ครั้งนี้เราก็จะดำเนินการอย่างเต็มที่ที่สุด
นะคะแล้วก็ อย่างที่สองลิต้าว่าในในความเป็นในความเป็นแม่ที่กำลังจะมาเรายิ่งรู้สึกคิดเยอะ
คิดเยอะถึงอนาคตคิดอะไรหลายอย่างเรา
เรายิ่งอยากที่จะรีบจัดการให้ออกไปให้หมดอะไรอย่างนี้
เท่าที่เราได้มาคุยกับทางตำรวจมีดาราท่านอื่นค่ะ
แต่ตอนนั้นยังไม่ได้มีกฎหมายคุ้มครอง
ตอนนี้โชคดีที่เมืองไทยเรามีกฎหมายคุ้มครองแล้วค่ะ
ค่ะก็หกเดือนแล้วค่ะก็แข็งแรงดีค่ะก็มีความสุขมาก

ค่ะก็กังวลค่ะก็แอบไปปรึกษาคุณหมอหลายรอบว่า
ทำไมคนอื่นท้องใหญ่ทำไมของลิต้าท้องเล็ก
ห้องเล็กคุณหมอบอกว่าไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าลูกลูกแข็งแรงได้มาตรฐานทุกอย่างแล้วก็ดีไปดีทุกอย่างแค่เราเป็นเหมือนแบบว่าคุณหมอพูดคำนี้เราชอบบอกว่าท้องสาวอะไรอย่างงี้แล้วก็จะมีความสุขแข็งแรงจริงว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนเพราะลูกดิ้นทั้งคืนออกกำลังกายคุณหมอให้ออกกำลังกายได้ทำทุกอย่างได้หม
ลับก่อน ทราบแล้วค่ะใช่ ก็ตื่นเต้นแล้วก็รอนับวันครับก็อีกไม่ถึงประมาณสามเดือนก็จะได้เจอหน้าเขาแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณปลายมีนาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ จะผ่าคลอดหรือว่าธรรมชาติ
ก็ยังปรึกษาจริงชอบอะไรที่เป็นธรรมชาตินะคะ
ว่าธรรมชาติยังไงก็ดีที่สุดแต่ว่าก็สุดท้ายคุณหมอก็ต้องเผื่อทางเลือกไว้ด้วย
แล้วเดี๋ยวไปดูกันสักเดือนแปดเดือนเก้าว่าแบบออกเป็นยังไงลูกเป็นยังไงกลับหัวดีไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ค่อยมอนิเตอร์อยู่ตลอดค่ะ